เกิดขึ้นเมื่อช่วงตีหนึ่งที่ผ่านมานะคะ

ทางตำรวจสนคันนายาวได้รับแจ้งเหตุว่า
มีคนถูกแทงเสียชีวิตอยู่ในซอยนี้
ทางตำรวจทางร่วมกับตันยูเขาก็เข้าไปที่จุดเกิดเหตุ
นี่คือร่วมกับตันยูเขากำลังปั๊มหัวใจให้กับผู้ชายคนนี้ค่ะ
อายุสิบเก้าถูกแทงมีดปักคาอกอยู่เลยค่ะ

เจ้าหน้าที่ก็ช่วยกันปั๊มหัวใจแต่สุดท้ายเขาเสียชีวิตนะคะ
เขาก็ยืนรออยู่แล้วก็ร้องไห้
เสียใจโวยวายอยู่ตรงนั้นแล้วคนที่แทงก็ไม่ใช่ใครที่ไหน
ก็แฟนสาวนี่แหละผู้หญิงคนนี้อายุสิบเก้าเหมือนกัน

เนี่ยค่ะ ผู้เสียชีวิตชื่อว่านายเพียรสินพุ่มจำปาอายุสิบเก้าปีค่ะ
เป็นนักศึกษาปวสปีสองของโรงเรียนพาณิชย์แห่งหนึ่งแถวแถวมีนบุรีนะคะ
แฟนสาวชื่อว่านางสาวสุพรรษายางสุกอายุสิบเก้าปี
เป็นคนใช้มีดพกแทงเข้าไปที่หน้าอกด้านซ้ายของนายพีรสิน
ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ยยังนอนหายใจรวยรินอยู่นะคะ
คือยังไม่เสียชีวิตอยู่ริมถนนในซอยสันติศุกร์ก็คือรามอินทราเจ็ดสิบห้าค่ะ
ปั๊มหัวใจสุดท้ายก็ไม่สามารถยื้อชีวิตเอาไว้ได้
นายพีรสินเสียชีวิตนะคะเพราะว่ามีดพกที่แทงเข้าไปเนี่ย
ไปโดนจุดสำคัญนะคะคือปักคาอกด้านซ้ายอยู่เลย

ทางแฟนสาวของนายพีรสินก็ร้องไห้โวยวายอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็เข้าไปปลอบนะคะ
แฟนสาวตอนร้องไห้เนี่ยก็พูดในลักษณะที่ว่าอยากจะตายตามแฟนนุ่มไป
เจ้าหน้าที่ต้องล็อกตัวเอาไว้อะค่ะ ให้สงบสติอารมณ์
กินข้าวที่บ้าน แล้วเราเอามีดแทง ใจเย็นๆใจเย็น เย็นเย็นก่อนน้องใจเย็น ซ้ายมือคนสาม ใจเย็นก่อนพี่ ผมบอกเลยนะ ถ้าพี่ไม่ตั้งสติผมไม่ให้ไปนะบอกก่อนนะ ผมบอกมาที่แรก
ก็ล็อกตัวเอาไว้ให้เขาสงบสติอารมณ์ก่อนนะคะ
แล้วก็ต้องคุมตัวไปสอบสวนที่สอนอคันนายาวอะค่ะ

ก็ทราบว่านายเพียรสินผู้ตายกับนางสาวสุพรรษาคนนี้
เขาเป็นแฟนกันนะคะเพิ่งคบหากันได้ไม่กี่เดือน
ช่วงเวลาเกิดเหตุนายเพียรสินขี่รถจักรยานยนต์
ไปรับนางสาวสุพรรษาที่บ้านเพื่อไปกินข้าวด้วยกัน
ระหว่างเลี้ยวรถเข้าไปในซอยรามอินทราเจ็ดสิบห้าช่วงกลางซอย
นายพีรสินตัดสินใจบอกเลิกนางสาวสุพรรษา
ทำให้ทั้งสองคนมีปากเสียงทะเลาะกันอย่างรุนแรง

จากคำให้การของฝ่ายหญิงนะคะนางสาวสุพรรษาเขาบอกว่า
มีปากเสียงกันแล้วนายพีรสินเนี่ยพยายามจะเข้ามาทำร้ายตัวเอง
ตัวฝ่ายหญิงก็เลยเอามีดพกที่เขาพกติดตัวอยู่อะค่ะ
แทงเข้าไปที่หน้าอกของพีรสิน

เดี๋ยวไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนของนางสาวสุพรรษานะคะ
แต่ทีนี้ค่ะจากการสอบปากคำพยานแวดล้อมนะคะ
ก็พบว่านายเพียรสินกับนางสาวสุพรรษา
ทะเลาะกันมาหลายครั้งนะคะก่อนหน้านี้
แล้วก็เคยมีครั้งหนึ่งที่นางสาวสุพรรษา
พยายามใช้มีดเล่มเดียวกันเนี่ยค่ะ
ไล่ทำร้ายนายพีรสิน
แล้วก็มีข้อมูลจากครอบครัวของนายพีรสินบอกว่า
ก่อนหน้านี้นายพีรสินเนี่ยก็เคยไประบายให้กับคนในครอบครัวฟังอยู่บ่อย

เพราะว่าผู้หญิงคนนี้เป็นคนอารมณ์ร้อน
เคยมีครอบครัวมาก่อนด้วยแล้วก็ขี้หึงด้วย
มีอารมณ์หึงหวงแบบหึงมากตลอดเวลา

แต่ทางครอบครัวของนายพีรสินก็บอกว่า
ก็ไม่คาดคิดว่าสุดท้ายเนี่ยแฟนสาวคนนี้

ตำรวจก็ต้องคุมตัวนางสาวสุพรรษา
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่จุดเกิดเหตุ

จุดแรกก็คือทางเข้าปากซอยรามอินทราเจ็ดสิบห้า
ทั้งคู่ขี่รถจักรยานยนต์เข้าไปในซอยนี้ไปเคลียร์ปัญหา
พอจุดต่อมาก็คือเข้าไปในซอยแล้วประมาณสักร้อยเมตร
เป็นจุดที่ผู้ตายขี่รถจักรยานยนต์ไปจอดริมถนน
จุดนี้ค่ะแล้วเขาก็จอดรถคุยกันแล้วก็ทะเลาะกัน
แล้วก็เป็นจุดที่นางสาวสุพรรษาอ้างว่าป้องกันตัวว่าเอามีดพก
ที่พกไว้ติดตัวตลอดเวลาเนี่ยมาแทงเข้าไป

เป็นลักษณะของการพลั้งมือการป้องกันตัวเอง
แทงเข้าไปที่ราวนมซ้ายอะค่ะแล้วก็ฝ่ายชายเสียชีวิต
ตัวนางสาวสุพรรษาบอกว่าเขาก็พยายามวิ่งไปเรียกรถแท็กซี่นะคะ
ที่หน้าปากซอยเพื่อให้พาแฟนไปส่งโรงพยาบาล

นางสาวสุพรรษาบอกว่าเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เขาพยายามยืนยันว่าเขาไม่ได้ตั้งใจ
แล้วก็ขอโทษทางฝ่ายชายด้วย
ด้านพันธุ์ตำรวจรีธีวริศธราธนการ
สารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลคันนายาว
ก็บอกว่าก่อนเกิดเหตุผู้ตายกับแฟนสาวเขาทะเลาะกัน
เรื่องที่ฝ่ายชายบอกเลิกแต่ฝ่ายหญิงไม่ยอม
ก่อนหน้านี้ก็เคยทะเลาะกันมาก่อน
ถึงขั้นแฟนสาวชักมีดออกมาไล่ทำร้าย
แต่ว่าครั้งนี้เริ่มมีการลงไม้ลงมือตบตีกัน
แล้วแฟนสาวก็พลั้งมือชักมีดแทงปากอก

หลังเกิดเหตุฝ่ายหญิงก็พยายามวิ่งออกมาหน้าปากซอย
เพื่อเรียกรถแท็กซี่ให้มารับแฟนนุ่มไปส่งโรงพยาบาล
แต่สุดท้ายก็ไม่สามารถช่วยชีวิตเอาไว้ได้
เบื้องต้นนะคะนางสาวสุพรรษาก็ถูกแจ้งความดำเนินคดีสองข้อหา

และพกพาอาวุธมีดไปในทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
เดี๋ยวพรุ่งนี้ตำรวจจะควบคุมตัว
นางสาวสุพรรษาไปขออำนาจศาลจังหวัดมีนบุรีฝากขังผลัดแรก